ไม่เกี่ยวผมไม่พูดถึงด้วยเพราะเป็นเรื่องของในกระบวนการ
ทำผมไม่พูดเรื่องของศาลไม่เกี่ยวกับผม ไม่ค่ะเห็นเขานัดเขานัดมวลชนเพื่อที่จะแสดงพลังกันนะคะ ท่านนายก ก็เป็นเรื่องของเจ้าที่ตำรวจไป
คงเขาดูแลอยู่ จะต้องสั่งจับตาเข้มข้นเข้ม ข้นไหมคะไม่ต้องไปสั่ง อะไรมากเขาหรอกทำไมจะต้องสั่งทุกเรื่องล่ะ

ไม่กลัวว่าจะเป็นจุดเริ่มต้นเป็นน้ำผึ้งหยดเดียวลามไปถึง อ๋อก็แล้วคุณกลัวไหมล่ะ คุณกลัว

คุณก็เตือนคนอย่าไปทำให้มันเกิดน้ำผึ้งหยดเดียว
มันเหมาะสมหรือเปล่าในช่วงปีใหม่อะ

กฎหมายเขาว่าไง รู้จักคำว่า กฎหมายไหม ต้องขอทุกอย่างยังเป็นไปตาม
ก็กฎหมายก็ไปขอมาก็เรื่องของตำรวจเขาจะพิจารณาไงก็เรื่องของตำรวจ